องได้ให้ล้าน
คนคนนี้ คนที่ผิดหวัง
ไว้ใจ
ครับก็นี่ก็คือเพลงที่สี่นะครับ

ก็อย่างที่คุณผู้ชมคงทราบดีแล้วนะครับ
คุณจ้าเอ๋เธอร้องไม่ได้จริง
นะครับเมื่อกี้เปิดให้ฟังแล้วก็ยังร้องได้แค่ สามสี่ คำ
แสดงว่าไม่ไม่เคยร้องเพลงนี้เลย

ต้องบอกว่าการตัดสินใจของคุณจ้าเอ๋นะ เป็นหลายๆคนก็คงจะตัดสินใจอย่างนี้เช่น เดียวกัน ใช่ครับ
คุณจ้าเอ๋ได้ทำในสิ่งที่ ควรจะต้องทำอย่าง สุดความสามารถและอย่างเต็มกำลังเต็มที่แล้วคุณจ้าเอ๋
วันนี้ไม่มีอะไรแย่มีแต่เรื่องดีทั้งนั้นที่เกิดขึ้น
ร้องผิดก็จริงแต่ว่าก็ยังมีเงินที่สะสม นะคะให้เอากลับบ้านไป
คุณจ้าเอ๋นะครับ ก็กลับบ้านไปพร้อมเงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา สองหมื่นบาทครับ
และเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับสองรุ่มหนึ่งนะครับจากครีมอาสยาม
คุณเอ๋ก็เก่งมากร้องประโยคแรกถูกทุกคำเลย แล้วก็หายไป
ถึงเวลาที่ต้องสู้เขาในฐานะหัวหน้าครอบครัว
เขาก็สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีและสู้แบบยิบตา
วันนี้คุณคือผู้หญิงที่เจ๋งที่สุดในรายการของเราคุณจ้าเอ๋เยี่ยม
ครับ ขอบคุณมากครับคุณเต้ครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือนักสู้ชีวิตของเรานะครับคุณจ้าเอ๋และครอบครัววันนี้อย่างน้อยๆก็เอาไปจุนเจือได้เดือนสองเดือนทีเดียวนะครับ
คุณเจ๊เอ๋ก่อนจะจากกันไปมีอะไรอยากพูดไหมคะ
หนูทำ ดีที่สุดแล้วนะพ่อ
ทำอย่างนี้ก็ใช้ได้ ถือว่า ทำเราทำดีที่สุดแล้ว

ใจลูกมาก
ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับครอบครัวนี้จริงนะครับจริงนะ
คุณเอ๋ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะครับ
คุณพ่อก็ต้องต้องแข็งแรงนะคุณพ่อนะเป็นกำลังใจให้ลูกสาว
ลูกสาวก็เป็นกำลังใจคุณพ่อทุกคนต้องการกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
เพื่อที่จะพาครอบครัวนี้ให้มันก้าวผ่านอุปสรรคอะไรไปได้
ลูกก็ยังเล็กอยู่วันหนึ่งเขาโตขึ้น
ผมว่าดูท่าทางแล้วเขาจะเป็นลูกที่กระตันอยู่

วันหนึ่งเขาโตขึ้นทำงานทำการแล้ว
เขาก็จะมาช่วยคุณเอ๋มาช่วยคุณตานะ

สามารถกลับมาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตของเราได้ใหม่นะคะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ทุกวันนี้หนูอยู่กับยายสองคนค่ะ เรียกยายว่าแม่ค่ะ ยายเป็นคนเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ยายเป็นโรคมะเร็งตับค่ะระยะสุดท้าย พิษเหล้าตายทั้งเป็น ผัวยายได้เจออุบัติเหตุ
รถทรายกับรถน้ำมันชนกันค่ะไฟไหม้ไหม้ทั้งเป็นเลยค่ะ
ตอนนั้นอยากตายเดินกินเหล้าทั้งวันเพื่อจะให้ลืมสามีแต่มันทำลายสุขภาพตัวเอง
ชีวิตนี้ขอสู้เพื่อหลาน ลูกสาวได้เอาหลานมาให้เลี้ยง แล้วเขาก็หายไปเลย
เราก็คิดแบบว่าเอ๊ะถ้าเราไม่เลิกนี่ใครเขาจะเลี้ยงให้
หนูอยากมีเงินจะพายายไปหาหมอค่ะร้อยสี่สิบหนูก็ไม่มีค่ะเพราะว่าหนูต้องไปยืมเขาค่ะ